ตำรวจวุ่นโดนรถโดนลัก
ฝีมือแสบโจรเมากาว

ตำรวจไปครับคุณผู้ชมได้รับแจ้งเหตุบอกในห้างสินค้านะ
มีเหตุก็เข้าไประงับเหตุก็รีบไประงับเหตุ
กลับมา มอไซค์หายต้องไปตามจับแบบนี้
โอลั่งรถ
โอ้ลักรถ ว่ามาถอดป้ายทะเบียนถอดป้ายเป็นหลวงออกยัง จับล็อกล็อกตัวเลยล็อกตัวเลยน่ะ พวกผมจะให้พี่ เป็นนักบิดแทนผม มา

คุณผู้ชมเป็นช่วงที่ตำรวจสพเมืองอุดรธานี

แล้วตำรวจอาสาช่วยกันจับคนร้าย
อู่ซ่อมรถครับในพื้นที่บ้านหนองหัวหมู

คนร้ายรายนี้เนี่ยโอ้โหมันขโมยรถจักรยานยนต์ตำรวจสายตรวจมาให้ดอม

จอดอยู่ในห้างสรรพสินค้าไงแล้วก็หนีไป

กล้องวงจรปิดของอู่ก็จับภาพเอาไว้ได้
อย่าเพิ่งเอ็ดตำรวจเดี๋ยวฟังเขาชี้แจงก่อน
เอาเบื้องต้นคนร้ายในชื่อบัณฑิตอายุยี่สิบหกปี
เมาแล้วแบบเพี้ยนอะพูดจาไม่รู้เรื่องอะ
ตู้กระจกเล่าอีกว่าเขาได้รถมาเพราะทะลุกระจกเข้าไปเอา
เออนะครับแล้วก็แค่จะแวะมาที่อู่ตำรวจก็มาจับตัวคุมมาจับกลุ่มตัวเขาซะแล้วเนี่ย

นายยานวิทย์ชวดเจริญโอ้โหคุณผู้ชมคนนี้ต้องชื่นชม
เป็นพลเมืองดีและเป็นพนักงานส่งอาหารเล่าบอกว่า

ผมเองเนี่ยไปรออาหารอยู่ในห้างได้ยินเสียงร้องว่ามีคนขโมยรถตำรวจ
มีคนขโมยรถตำรวจแต่เขาก็ยังไม่ได้ขี่รถตาม
เพราะว่ามีภารกิจอยู่ปรากฏว่าพอไปส่งอาหารเสร็จคุณผู้ชม
เขาไปจอดอยู่ตรงแยกบายพาสบ้านจันทร์เห็นคนร้ายเห็นคนร้ายขี่รถสายตรวจมา
นะครับแล้วมาติดไฟแดงอยู่ด้วยกันเนี่ยคิดว่าไอ้คนนี้แน่ที่ขโมยรถตำรวจ
แห่งนี้แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ก็ตำรวจมาฟังตำรวจชี้ใจเย็นๆคุณผู้ชมใจเย็นแม่กำลังว่าตำรวจ
แล้วขโมยรถถูกขโมยรถได้ยังไง ทำไมเสียบกุญแจ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยชุดสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเขารีบไประงับเหตุวุ่นวายในห้างสรรพสินค้า
ก็เลยรถจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ไม่ได้ดึงกุญแจออก

ได้รับแจ้งเหตุปั๊บไปถึงที่เกิดเหตุปั๊บก็กระโดดลงกระโดดลงปั๊บกลับมารถหายไปเฮ้ย
บัณฑิตเนี่ยเคยถูกตำรวจบ้านดุงนะนะครับไม่ได้ตำรวจสภ.เมืองนะตำรวจภูธรบ้านดุง
จับในข้อหารักทรัพย์มาแล้วสองครั้งแล้วก็ข้อหา
สูดดมสารระเหยอีกหนึ่งครั้ง
ครับนะคือเขาไม่ได้เสพคือไม่ได้เสพอย่างอื่น
นี่แหละก็เลยเมาเมาแล้วขโมยรถตำรวจแบบนี้แหละ
โอ้โหแบงค์ตู้กระจกเจอพี่ผมเบิร์ตตู้กระจก
ชอบยืนเลือกอยู่หน้าตู้กระจกเหมือน กัน ปลา เออเวลาซื้อปลาไปทำ เลือกอะไรอะ อ๋อ